ที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ได้มีการจัดพิธีคู่ขนานไปด้วยนะคะ
ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่การวางดอกไม้จันทร์นะคะ ครับ
แต่เป็นลักษณะของการถวายเพลิงสรีระสังขารจำลองของหลวงพ่อคูณ
ส่วนวันนี้ก็มีพิธีลอยสรีระสังขารจำลองของหลวงพ่อคูณด้วยค่ะ
ทุกอย่างพิธีเป็นไปด้วยความเรียบง่ายตามพินัยกรรมของหลวงพ่อคูณนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมามีพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก
เดินทางมาที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศ
จังหวัดนครราชศรีมามาร่วมพิธีสามหาบ
พิธีสามหาบก็คือการเก็บเท่าสรีระจำลอง
พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะคะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
มีการชาปนกิจสรีระสังขารจำลองหลวงพ่อคูณ
พร้อมเส้นผมฟันหมวกไม้พรมและเครื่องอัฐบริคารต่าง
ช่วงแรกเป็นการทำบุญตักบาทพระสงฆ์สามเณร
และพระที่บวชให้หลวงพ่อคูณเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
จำนวนกว่าหนึ่งร้อยสามสิบรูปค่ะ
เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ลูกศิษย์หลวงพ่อคูณคณะกรรมการวัด

ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
ก็ร่วมกันยกเท่าสรีระจากบนเมนลอยเก้ายอด
นำลงมานะคะเตรียมประกอบพิธีเก็บเท่าสรีระจำลองแปลงธาตุ
และเข้าสู่พิธีสามหาบอย่างเป็นทางการ
หลังจากเก็บเท่าสรีระสังขารจำลองหลวงพ่อคูณ
และทำพิธีสามหาบเสร็จเรียบร้อย
ก็จะเข้าสู่พิธีลอยเท่าสรีระสังขารจำลองหลวงพ่อคูณ
วิหารพระเทพวิทยาคม
หรือวิหารกลางน้ำภายในวัดบ้านไร่
ตลอดการทำพิธีเป็นไปอย่างสมเกียจค่ะ
นายธวัชชัยแสนประสิทธิ์หรือกำนันป่อง

รวมถึงคณะกรรมการในการจัดงานก็บอกว่า
รู้สึกปราบปลื้มใจที่มีคนมาร่วมงาน
ที่ทางวัดจัดขึ้นเป็นจำนวนมาก
ทางวัดจัดงานนี้ให้หลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้าย

สมกับท่านเป็นเทพเจ้าแห่งด่านขุนทศ
และเป็นพระอริยสงฆ์แห่งสยามอีกรูปหนึ่งค่ะ
เกินคาดนะครับเกินคาด
ประชาชนและคณะสิทธิ์ให้ความเคารพสัทธาหลวงพ่อนี่

นั่นการจัดงานครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ถือว่าเป็นบุญกุศลของหลวงพ่อมากกว่านะครับ
ทางหลวงพ่อเจ้าคุณทางคณะกรรมการเนี่ยเราก็จะทำ

เกิดความว่าความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาก็คือต้นทุนของหลวงพ่อ

ฉะนั้นเราทำให้ท่านเนี่ยกำนันเชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์
และเป็นความศรัทธาของคณะสิทธิ์ที่มาหาตัวท่านมากกว่านะครับ
ฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่คณะกรรมการวัดไร่
แล้วก็พี่น้องชาวบ้านไล่ที่ลงมติเห็นชอบในการจัดงาน

ออกมาได้ดีจนกระทั่งถึงนาทีสุดท้ายนะครับ

และทางเจ้าคณะจังหวัดนครราชศรีมา
มีโครงการที่จะสร้างรูปปั้นหลวงพ่อคูณเท่าองค์จริง
ที่ทำมาจากทองคำเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของท่าน
และเป็นอนุสรให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงคุณงามความดี
แต่ทั้งหมดยังเป็นการพูดคุยกันในเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าถ้าจะสร้างจริงก็ต้องอาศัยแรงศรัทธา

ก็ต้องมาช่วยกันถึงจะสำเร็จได้ค่ะ